กลับมาช่วงนี้มาดูเรื่องของมิจฉาชีพกันหน่อยนะคะ
ข่าวนี้ก่อนที่จะเล่าบอกตรงแอบรู้สึกเคือง

แต่เชื่อว่าถ้าเกิดว่าใครฟังข่าวนี้
ไม่ว่าคนไทยภาคไหนก็รู้สึกเดือดแทนยายพิษ

ยายพิษเป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นขายอาหาร
ข้าวกล่องกล่องละสิบบาท
หาเช้ากินค่ำบอกตรงว่ามีอาชีพยากจน

คุณคะแต่มีสาวแสบมาทำกับยายแกได้
ยายแกอายุเจ็ดสิบปีแล้วคุณ
คนอายุเจ็ดสิบปีเนี่ยคือถ้าเกิดเป็นข้าราชการเกษียณแล้วนะ

แต่ยายด้วยความยากจนด้วยความลำบาก
ยายต้องเข็นรถเข็นมาขายลูกชิ้น
มาขายข้าวกล่องที่ทำตั้งแต่เช้ากว่าจะขายได้แต่ละอย่าง

ขายถูกมากในประเทศไทยหาทานแบบนี้ได้ยากมากแล้วนะคะ
แต่มีสาวแสบค่ะเอาแบงค์ห้าร้อยซึ่งเป็นแบงค์กาโม

นี้มาซื้อมาหลอกยายแล้วเอาเงินทอนไปสี่ร้อยบาท

เท่ากับว่ายายขาดทุนทั้งขึ้นทั้งร่อง
ยายมีฐานะยากจนหาเช้ากินข้าม
อย่างที่บอกไปบางวันหาเช้าไม่ทันเหลือถึงมื้อค่ำด้วยซ้ำ

คือยากจนถึงขนาดนั้นยายร้องไห้เลยนะคุณใจดำมาก
คุณดูข่าวดิฉันอยู่ไหมดิฉันบอกเลยว่าคุณใจดำมาก
คนที่ทำเนี่ยนะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย

คุณยายรูปร่างผอมสวมเสื้อสีแดงชื่อว่ายายพิษ
คุณยายพิษถือแบงค์กาโม่แบงค์ปลอมแบงค์ห้าร้อยในมือแบบนี้คุณดูสิ
ผ้ากันเปื้อนแกยังอยู่นะหมวกแกยังอยู่เป็นคนสะอาดสะอ้านค่ะ
ทีนี้นอกจากจะโพสต์ภาพนี้แล้วพร้อมกับระบุข้อความบอกว่า
ฝากพี่น้องชาวสุพรรณบุรีช่วยกันตามหาเบาะแสให้ยายด้วยนะครับ
หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมชาวเน็ตก็ร่วมด้วยช่วยกัน
เราในฐานะสื่อกระแสหลักไทยรัฐทีวีก็ช่วยกันอีกแรงหนึ่งแล้วค่ะ
ไปตามล่าแล้วก็ไปถามตำรวจตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรี

หลังจากที่เราไปถามตำรวจตำรวจก็ลงพื้นที่เลย
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุซึ่งชี้พิกัดนิดนึงคุณยายพิษเนี่ย
ขายอาหารขายลูกชิ้นอยู่ที่หน้าโรงเรียนสุพรรณภูมินะคะ
ตำรวจไปตรงจุดนี้ไปพบกับคุณยาย
วันนี้คุณยายก็ต้องขายแล้วค่ะแม้ว่าจะโดนโกงคุณยายก็ต้องทำ
เนี่ยไปเจอคุณยายพิษนะคะ
คุณยายพิษเนี่ยชื่อจริงชื่อว่านางสมพิษฤทธิเดชอายุเจ็ดสิบปี
กำลังตั้งรถเข็นขายอาหารอยู่หน้าโรงเรียนแบบนี้

คุณยายบอกว่าตัวเองมีฐานะยากจนหาเช้ากินค่ำ
และต้องเลี้ยงหลานอีกสองคนเลี้ยงเพียงลำพังด้วย
ทุกวันจะเข็นรถเข็นออกมาขายอาหารตามสั่ง
คือทำมาใส่กล่องตั้งแต่ที่บ้าน
มาขายตอนสิบโมงเช้าจนถึงบ่ายสาม
เนี่ยสิบโมงเช้าถึงบ่ายสามขายกล่องละสิบบาทเท่านั้น
กระทั่งเมื่อวานนี้มีผู้หญิงใจดำคนหนึ่ง
อายุสักประมาณห้าสิบหกสิบปีแล้วสวมหมวกกันน็อกมาด้วย
ขี่มอเตอร์ไซค์มามาจอดซื้อลูกชิ้น
แล้วก็ข้าวผัดกระเพราไข่ดาวรวมเป็นเงินเจ็ดสิบบาท
แล้วหลังจากผู้หญิงคนนี้ซึ่งต้องเรียกว่าเป็นมิจฉาชีพแล้วล่ะ
รับอาหารไปก็จ่ายด้วยแบงค์ห้าร้อยอันนี้คือพับมาเลยนะ
คุณยายก็เลยทอนให้สี่ร้อยบาทกำลังจะหยิบอีกสามสิบบาทให้ด้วย
แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ไม่รอแล้วกลับขี่รถจักรยานยนต์ไปทันที
ทีนี้คุณยายก็สงสัยทำไมเงินทอนยังเอาไปไม่หมดเลย
ทำไมรีบไป อะ เออ นึก ว่าจะให้ติ๊บยายเหรอ
ว่าให้ติ๊บหรือเปล่าแต่พอหยิบแบงค์มาคลี่ดูเท่านั้นแหละ

ก็เลยรีบไปขอความช่วยเหลือจากร้านขายของข้าง
ให้ช่วยติดตามให้หน่อยคือคุณยายแก่แล้วตามเองไม่ทันน่ะนะคะ
จากนั้นก็ไปแจ้งความที่สพเมืองสุพรรณบุรีเอาไว้ด้วยค่ะ

มันถามว่าผัดกะเพราไข่ดาวกล่องเท่าไหร่สิบห้าบาท

ห้าร้อยก็เหมือนใบยิงเนี้ย

ให้มันเสร็จไปปื๊ดเลยแล้ว

พอรับจากมันมาก็คิดอุ้ยตาย
นี่ยายโดนโดนหลายครั้งแล้ว อ๋อเพิ่งจะครั้งแรก อ๋อ ไม่โดนไม่เคยเลย ห้าสิบปีแล้วแต่ขายนอกโรงเรียนประมาณสิบกว่าปีแล้ว เออสรุป

คือที่คุณยายไม่ได้คลี่ออกมา

ชัดเจนสายตาจ้องไปที่ตาคุณยายฝ้าฟางนะคะ

แต่ว่าคุณผู้ชมน้ำใจคนไทยไม่เหือดหายไปนะคะ

ชาวสุพรรณบุรีสุแปลว่าดี
สุพรรณบุรีแปลว่าเมืองคนดีนะคะ

แห่ไปช่วยคุณยายซื้อข้าวเป็นจำนวนมาก
บางคนนะมิตรจิตมิตรใจค่ะ

ข้าวแค่กล่องละยี่สิบแต่ให้แบงค์ร้อย
บอกไม่ต้องทอนเอาไปเลยอีกแปดสิบบาท

อุตส่าห์มาอุดหนุนคุณยายนะคะ

เราก็ต้องตามกันต่อให้ด้วยนะคะตอนนี้ตำรวจ
สพเมืองสุพรรณบุรีบอกว่า

ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณหน้า

เพื่อนำตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดี

คุณยายไปขอความช่วยเหลือ

โดนหลอกแล้วโดนโกงแล้ว

ช่วยเหลือจากเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยว

ไม่ได้เห็นภาพแต่คุณคิดดูคนแก่อายุเจ็ดสิบ